คุณผู้ชมครับแต่ว่าเทศกาลลอยกระทงปีนี้วัสดุที่ทำกระทง
เช่นประเภทดอกไม้สดราคากลับเพิ่มสูงขึ้นครับ
ก็ส่งผลให้ยอดขายเนี่ยปรับลดลงไปแต่ว่ากระทงที่เป็นแบบทางเลือกนะครับ
เป็นแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขายดีเป็นเท่าตัวครับ
สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าเป็นกรอบเป็นกรรม
รูปแบบหน้าตาของปีนี้จะเป็นอย่างไรติดตามรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ไอโยกกล้วยด้านนี้นะพี่แวะดูก่อนครับ
ของผมสวยและถูกปีหน้าซื้อกันใหม่ได้ครับ ไม่หลอกลวงครับ
บรรยากาศการซื้อขายวัสดุในการทำกระทงอย่างใบตองและหยวกกล้วยที่ปากคลองตลาด
คักไปด้วยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มาตั้งแผงขายอุปกรณ์ในการทำกระทง
รวมไปถึงกระทงสำเร็จรูป โดยเริ่มขายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
พ่อค้าแม่ค้าปากคลองตลาดบอกว่าปีนี้หยวกกล้วยและใบตองราคาสูงกว่าปีที่แล้ว
เนื่องจากภัยแรงทำให้มีของน้อยจึงต้องขายในราคาที่แพงขึ้น
และยอมรับว่ายอดขายหดตัวตามไปด้วย
ปีที่แล้วรับหยวกกล้วยขายได้ หนึ่งหมื่น ชิ้นต่อวัน ปีนี้ลดเหลือเพียง สามพันห้าร้อย ชิ้นต่อวัน
ส่วนราคาขายแพงกว่าปีที่แล้วชิ้นละสองบาท
ส่วนใบตองปีก่อนรับมาขาย หนึ่งพัน มัดต่อวัน ปีนี้ลดเหลือ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย มัดต่อวัน
และขายแพงกว่าปีที่แล้วมัดละ ยี่สิบ บาท
ขายที่ลดลงทำให้พ่อค้าแม่ค้าต้องปรับกลยุทธ์
ใช้วิธีลดราคาในช่วงเวลาที่เหมาะสม
เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า ซื้อจำนวนน้อยลง เหมือนเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยคือมันคล้ายๆอย่างนั้นถ้าเราขายถูกกว่าเราก็เราก็หมดก่อนแหละ ก็เป็นอย่างนั้นครับ ถ้าเรามัวขายแพงเหมือนว่าปีที่
ส่วนธุรกิจกระทงสมัยใหม่ที่ประยุกต์วัสดุเหลือใช้
และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกลับเป็นกระทงขายดี

และกระทงแฟนซีรูปการ์ตูนเอาใจเด็กค่ะ
อีกหนึ่งกระทงทางเลือกที่เป็นที่นิยมก็คือกระทงขนมปังค่ะ
ขายกระทงขนมปังมามากกว่า สามสิบ ปีค่ะ
คุณป้าเจ้าของร้านบอกว่ายอดสั่งกระทงเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ
เพราะว่าลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำ
และมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
กระทงขนมปังหลักสีสันลายเทพนม
ที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านแอ้วท่าพระจันทร์นี้
จดสิทธิบัตรเพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบ
เพราะลวดลายกระทงทางร้านได้คิดค้นขึ้นมาเอง
ลองผิดลองถูกมากว่า สิบ ปี
จนได้ลายเทพนมที่เหมือนกระทงมากที่สุด
โอ้โหถ้าไม่ใส่ใจมันก็ไม่สวยอะ

เวลาอบมาไม่นั่นมันก็จะไหม้

ทำยากไหมคะ มันยากยังไง ยากนะคะ มันยาก

ขนมปังเนี่ยมันจะนิ่ม
มันจะนิ่มแล้วจะให้ไปอยู่ทรงนี้มันมันยาก

กระทงขนมปังแฮนดเมคนี้ผลิตได้วันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย ใบ
แต่ออเดอร์พุ่งทะลุวันละหลายพันใบ
รวมตลอดช่วงลอยกระทงขายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ใบ
มากกว่าปีที่แล้วถึงร้อยละห้าค่ะ
ส่วนพฤติกรรมในการลอยกระทงปีนี้
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

ด้วยการลดปริมาณกระทงคือลอยหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัว
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

เทศกาลลอยกระทงตามประเพณีของไทยด้วยนะครับ